คุณผู้ชมครับเวลาขับรถไปเจอทางร่วมทางแยกเนี่ย
อย่างน้อยต้องชะลออย่างมากที่สุดต้องเบรกครับ

เนี่ยครับรถกระบะคันสีน้ำเงินพี่เขาก็ออกมาออกมาเรื่อย
เอื่อยแต่คันนี้สิครับมาเร็วแล้วมาแรง
หักพุ่งไปชนร้านค้านะฮะ
เพราะดีนะครับเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
เจ้าของร้านเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็ตัดเพาะบอก
ดูเอาละกันใครผิดใครถูก
แต่ร้านเขาเนี่ยเสียหายใครจะรับผิดชอบเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ

โอ้โหแล้วของเต็มร้านเลย ขณะนี้ยังไม่มีใครมาแสดงตัวชดใช้ค่าเสีย หายที่เกิดขึ้น ด้วยสิ ครับเจ็บตรงนี้ค่ะ อื้อฮือ พุ่งมาเลย
บางคนบอกว่าชาวเน็ตนะชาวเน็ตบอกว่า
รถกระบะคันสีน้ำเงินนั่นแหละออกมาไม่ดูทำคนอื่นเดือดร้อน
แต่ก็มีหลายคนบอกว่างานนี้ผิดทั้งคู่คันหนึ่งออกมาไม่ดู
ส่วนอีกคันนึงมาทางตรงก็จริงแต่มาซะเร็วเลยเจอทางแยกมันต้องชะลอ
สรุปชาวเน็ตก็สรุปนะอย่างนี้ควรจะให้รับผิดชอบร่วมกันทั้งคู่นั่นแหละ
ดีที่สุดครับนี่ครับสภาพความเสียหายของร้านค้าฮะ